ทีมข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ที่นครศรีธรรมราช

แล้วใช้มีดไปฟันสามี
จังหวะนั้นลูกสาวก็พยายามเข้าไปช่วยอยู่นะฮะ

ก็ยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัวจริงและป้องกันคนในครอบครัว
แต่ทางคดีก็ต้องให้ตำรวจเนี่ยว่านไปตามพยานหลักฐานนะครับคุณผู้ชมครับ

ที่บ้านของนางอารีนามสกุลณฤทธิ์นะฮะ
อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับอยู่ที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตนะครับชื่อนายสมหมายวุฒิศักดิ์
อายุสี่สิบสองปีชื่อเล่นชื่อนายไข่แดง
มีศักดิ์เป็นหลานของนางอารีนะฮะ

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับก็มอบตัวนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอแล้วก็นายกระจ่าง
อายุหกสิบสี่ปีที่เป็นสามีกับลูกสาวอายุยี่สิบห้าชื่อนางสาวเวมิกา
นั่งเล่นกันอยู่บนแคร่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน
แล้วนายไข่แดงที่บ้านอยู่ติดกันเนี่ย
ตอนนั้นเกิดอาการคลุ้มคลั่งมาจากไหนก็ไม่รู้
อยู่ดีถือมีดพระวิ่งเข้ามาเนี่ยมาถึงที่หน้าบ้าน
ฟันใส่สามีก่อนเลยคือฟันเข้าไปเนี่ยโดนเข้าที่ไหล่นะฮะ
สามีนี่บาดเจ็บไปแล้วนะครับแล้วทำท่าจะฟันลูกสาวที่นั่งอยู่ด้วยกันด้วย
จังหวะนั้นสามีก็เลยเอาท่อนไม้ฮะเอาขึ้นมารับมีดเอาไว้นะฮะ
ส่วนตัวนางอารีบอกเห็นท่าไม่ดีก็เลยไปหยิบปืนจุดสองสองเนี่ย
ยิงใส่นายไข่แดงไปนัดหนึ่ง นะฮะเรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับตามคำบอกเล่าของ ค่ะ
คนที่ก่อเหตุซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยที่หน้าบ้านของนางอารี
ที่อำเภอชวางนครศรีธรรมราชนะฮะ

แล้วทั้งสองคนเนี่ยคนที่เสียชีวิตกับคนที่ยิงเนี่ยแล้วบ้านเนี่ยเขาอยู่ติดกันใกล้กันห่างกันแค่สักยี่สิบเมตรเป็นเครือญาติกัน
นายไข่แดงเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานของคนยิงนะฮะส่วนนี้คือสามีนะฮะนี่คือตำแหน่งของบ้านนะครับ
ห่างกันยี่สิบเมตรประมาณเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับบ้านของผู้ตายกับบ้านของผู้ก่อเหตุนะฮะ
มีศักดิ์เป็นญาติกัน ผู้ตายนี่เป็นหลานนะฮะ นางอารีอายุหกสิบเอ็ดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะฮะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานเธอไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็มอบตัวกับตำรวจนะครับ
เจ้าหน้าที่ให้ประกันตัวมาทั้งหมดเนี่ยหลักทรัพย์ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันก็ใช้ตำแหน่งประกันตัวออกมาให้ด้วยนะครับ เธอก็เล่าให้ฟังนะฮะ
ที่คุณจิรยุทธ์ลงพื้นที่ไปนะครับเธอบอกว่าเมื่อวานนี้พอเห็นว่านายสมหมาย
ว่านายไข่แดงที่เป็นชื่อเล่นถือมีดมาแล้วก็ฟันใส่สามีเธอ
เธอก็พยายามจะเข้าไปแย่งมีด นี่ฮะ นี่คือนางอารีนะฮะ
หลังจากนั้นลูกสาวเนี่ยก็วิ่งเข้ามาช่วยด้วย นายสมหมายเนี่ยหันไปพยายามจะฟันลูกสาวเธอ
ตอนนั้นเธอเห็นท่าไม่ดีแล้วนะฮะก็เลยวิ่งเข้าไปไปหยิบปืนที่มีอยู่ในบ้าน
จังหวะนั้นภาพที่ออกมาก็คือผู้ตายกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับสามีซึ่งโดนฟันไปก่อนแล้วที่หัวไหล่
เธอก็เลยยกปืนขึ้นยิงใส่ผู้ตายไปนัดหนึ่งนะผู้ตายกับสามีก็ล้มลงไปนอนกับพื้นเนี่ยพร้อมๆกันนะครับ
คือตอนที่โดนยิงล้มลงไปแล้วเนี่ยนะครับนอนอยู่ที่พื้นเนี่ยเธอบอกว่า
นายสมหมายยังพยายามจะทำร้ายสามีเธออยู่ด้วยนะครับ จนกระทั่งอยู่ดีก็ฟุบแล้วก็หมดสติไป
จังหวะที่ลั่นไกลปืนออกไปเธอบอกว่าไม่ได้เล็งเหมือนกันนะฮะว่าจะยิงตรงไหน
คือความตั้งใจคือยิงเพื่อให้ผู้ตายเนี่ยหยุดคลุ้มคลั่งที่กำลังใช้มีดไล่ฟันสามีกับลูกสาวของเธอ
ถ้าไม่ทำแบบนั้น คนที่เสียชีวิตอาจจะเป็นลูกสาวกับสามีของตัวเธอก็ได้
เนื่องจากตอนนั้นนายสมหมายคลั่งแบบไม่ฟังใครเลย
หลังจากที่นายสมหมายล้มลงแล้วก็นิ่งไปนะฮะเธอก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจนะฮะ
เพื่อให้มาดูที่เกิดเหตุซึ่งนายสมหมายก็เสียชีวิตแล้วส่วนตัวเธอก็รอมอบตัว
ถ้าไม่ช่วยพ่อตายไงมันกะแล้วถ้าว่าพ่อเป็นอะไรแม่ก็ตายลูกสาวก็ตายมันฟันหมดมันบอกแล้วมันฟันหมด
ดีไม่ดีพ่อมันกันแม่มันกันมันฟันหมดมันคลั่งแล้ว เอาไม่อยู่แล้ว
พี่ชายก็บอกทำไมไม่ยิงขายิงแขนยิงไม่ได้ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะยิงตรงไหนใช่ไหมเราก็ยิงไปก่อนหนึ่งนัด
เราก็ยิงปืนไม่เป็นนั่นยิงปืนไม่เป็นยิงมั่วยิงไปก่อนหนึ่งนัดไงชอตไงชอตไม่รู้กี่ครั้ง
ว่าเราไปขโมยปืนเขา ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เออมันชอดไง ไม่ใช่รู้เรื่องมันมันคลั่งอยู่วันนั้นทุกวันเนี่ยแม่ก็ไม่อยากไปยุ่งกับมันไง
ถึงบอกว่าถ้าว่ามันถ้าเราตัดยางถ้าเราเห็นมันเราเดินให้ไกลมันเลยหลบไปไกลเลย
แต่ทีนี้มันอาฆาตไงมันพูดเสียงดังหรือว่าฟันให้หมดก่อนเที่ยงนี้ฟันให้หมดทั้งสามคนเลย

พ่อหมดแรงแล้วเลือดเยอะแล้ว

กระจ่างที่เป็นสามีของนาง
รีผู้ต้องหานะครับนี่ฮะร่องรอย

เดี๋ยวนี้ฮะ

นี่เจ็ดเข็มนะครับ นาย
กระจ่างบอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสอง
วันนายสมหมายเองก็อารวาสอยู่แล้ว
นะครับทุบข้าวของในบ้านของนายส
หมายเนี่ยพังเสียหายหมด แล้วก็
ยังขู่จะมาทำร้ายเขาด้วยเหตุเพราะ
ว่านายสมหมายเนี่ยคิดว่าเขา
เขาไปขโมยปืนตราคุดของนาย
สมหมายมา ซึ่งจนมาถึงวันเกิดเหตุก็คือ
เมื่อวาน นายกระจ่างก็

เข้ามาเอามีดมาฟันเลยโชคดีที่แคร่เนี่ย
มีด้ามพระเนี่ยวางอยู่นะฮะ
เป็นไม้ด้ามพระนะครับก็เลย
ขึ้นมากันเอาไว้ได้ด้วยไม่อย่างนั้น

อาจจะขาดไปแล้วนะครับเพราะขนาด

เนี่ยยังถูกนายสมหมายฟันจนขาด
เป็นสองท่อนค่ะนายกระจ่างบอก

เพราะว่าตัวเขาเองก็อายุหกสิบสี่แล้ว
คงจะสู้แรงนายสมหมายไม่ไหวแน่
นายสมัยอายุสี่สิบสองครับ
วิ่งไปตรงนู้นวิ่งผมนั่ง

นะควัน ควันให้
ตายเลยแบบนั้นถึงกับ

จะรู้เรื่องอะไรนี่ถึง

อันจับไม้มัน โอ้รับ

ช่วยเรา
นี่ก็ปั้มกัน
มันก็ลงนอนเรื่องดัง
ดังโอ้ดังนะผม
ไม่ได้ไม่ได้ตีเขาเลยมันนะ ไม่ได้จกอะไรผมผมมัดมัดว่ามัด จับไอ้นี่จับ
เจอหนังอนึง มันนี่เลือดออก ผมก็เลือดป่านมันเลย
ก็มีชาวบ้านแถวนั้นที่เขา ได้ยินแล้วก็เห็นเหตุการณ์นะครับ
ที่บอกกับคุณจิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับนี่นายสมพงศ์นะฮะ
นายสมพงศ์บอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยเขาเก็บยางพาราอยู่ที่สวนหน้าบ้านผู้ตายนี่แหละ นะ ค่ะ
ได้ยินเสียงนายสมหมายเนี่ยกำลังทุบข้าวทุบของตัวเองอยู่ในบ้าน
หลังจากนั้นก็เดินถือมีดพระอันใหญ่เนี่ย แล้วก็ถีบประตูหน้าบ้านตัวเองออกมานะครับ
คือตอนที่เขามองไปเนี่ยนายสมหมายมองเห็นเขาเนี่ยแบบโอ้โหจ้องมาแบบตาเขม่งเลยนะ
แล้วก็ยังพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าให้หมด
พอได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาก็วิ่งหนีไปก่อนนะวิ่งออกไปก่อนอ่าก็เนี่ย

ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ คุณจิรยุทธ์บุญชูได้ไปคุยกับนายสมควร ซึ่งเป็นพ่อของนายสมหมายนะฮะ นายสมควรเนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้วครับส่วนลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ยอายุสี่สิบสองนายสมควรบอก ค่ะ
ว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกชายนะครับ
แล้วจะไม่เอาเรื่องกับฝั่งผู้ก่อเหตุด้วย
เพราะเข้าใจดีว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวเอง
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยขนาดพ่อนะ
นายสมควรเนี่ยพ่อของนายสมหมายบอก
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าทั้งสามคนในบ้านของนางอารีเนี่ย

พ่อผู้ก่อเหตุถึงขั้นเอ่ยปากแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ฮะถือมีดพระมาไล่ฟันเขาในบ้านเขาอยู่กันสามคนเนี่ยฮะ
ตอนนั้นลูกชายเนี่ยคลั่งจนไม่มีใครเอาอยู่แล้ว
สาเหตุที่ลูกชายคลุ้มคลั่งนะครับ
นายสมควรบอกว่าก็มาจากเรื่องยาเสพติดนั่นแหละ
ถ้าลูกชายไม่เสพยานะปกตินิสัยก็เป็นคนที่โอเคดี
พูดคุยได้ทุกอย่างคุยรู้เรื่อง
แต่เวลาเสพยาเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคน
เวลาอยู่บ้านเนี่ยนะฮะอะไรทุบได้ดีทุบทิ้งหมดนะ
เคยถูกจับติดคุกไปแล้วสามครั้งนะ
ออกจากคุกมาก็บวชไปแล้วสองพันศานะครับ
แต่ก็ไม่ทำให้ลูกชายเนี่ยเลิกเสพยาได้สักที
นายสมควรบอกว่า มีดที่ลูกชายถือเอาไปฟัน นายกระจ่างเนี่ย
เป็นมีดที่คมมากนะฮะนะ
แล้วปกติเวลาว่างนะนายสมหมายทำอะไรอยู่ที่บ้านเนี่ย
พ่อบอกว่าที่ทำก็คือนั่งรับมีด

ไม่ติดใจเลย

จะทำยังไงตอนนั้นผมกะว่าผมคิดว่า
ผมจะแจ้งนายให้มาจับเลยวันนี้

ไม่ได้มีทีท่าที่จะหลบหนีนะฮะแล้วก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจด้วยตัวเองด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ต้องแจ้งข้อหาตามขั้นตอนนะฮะท้องที่สพชวางนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะครับ
ส่วนจะป้องกันตัวแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันในชั้นของการสอบสวนกันต่อไปนะครับ
นะคะก็ต้องไปสู้กันต่อในการดำเนินคดีนะคะ